เขาจัดงานวันเกิดกันเดี๋ยวนี้เวลาจัดงานเลี้ยงจัดอะไร
เขานิยมจ้างเด็กเสิร์ฟมาชงเหล้าถึงช่วงเป่าเค้กใช่ไหม
ถึงช่วงเป่าเค้กมันต้องปิดไฟอาจจังหวะก้มเป่าเค้กกัน
คุณผู้ชมครับ กระเป๋าเงินของผู้ชายคนนี้ที่ใส่เอาไว้ในกระเป๋าหลังกางเกงเนี่ย
หายครับ คุณผู้ชมฮะสุดท้ายจับได้ว่าก็สาวที่จ้างมาชงเหล้านั่นแหละ
คือได้กระเป๋าตังค์ปั๊บนะไวมากหยิบตังค์ใส่ยัดใส่กางเกงในของเธอ
ส่วนกระเป๋าเอาไปทิ้งฮะ เราไม่รู้ถ้าเรารู้เราไม่ให้มาแต่เด็กมัน ผมให้โอกาสนะว่า
เอาตังค์มาคืนผม จะปล่อย ให้ โอกาสแล้วนะบอกถ้าเอาไปก็คืนแล้วก็จบตรงนี้ นี่ไง มันไม่มีใคร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคุณผู้ชมครับในบ้านหลังหนึ่งที่บางบ่อสมุทรประการครับ
ผู้เสียหายคือในแดงเล่าบอกว่าจ้างเด็กเสิร์ฟจากร้านคาราโอเกะมาสองคนเอาไปคนละหกร้อยมาชงเหล้ามาเสิร์ฟอาหารซิ
กระเป๋าเงินหายจากกระเป๋ากางเกงด้านหลัง
ถามเพื่อนนะครับมีใครรู้ไหมเนี่ยนะ ในกระเป๋าหายเนี่ย เขาบอกว่าตอนนั้นเห็นสาวเสิร์ฟที่จ้างมาชื่อนางสาวอินทิราอายุยี่สิบหกเธอมีท่าทีพิรุธ
จะขอตัวกลับบ้านก่อนตอนเป่าเค้กเสร็จนั่นแหละ นะฮะก็เดินเข้าออกห้องน้ำหลายรอบบังเอิญมีเพื่อนคนหนึ่งไปเจอกระเป๋าเงินของเขาตกอยู่ในหลังห้องน้ำครับ
แต่ไม่มีเงินเหลือสักบาทนะคาดว่าสาวเสิร์ฟรายนี้น่าจะเป็นคนก่อเหตุจึงขอตรวจกระเป๋าและตามร่างกายเด็กเสิร์ฟราย
นี้ทำท่าไม่พอใจแล้วก็ท้าตรวจเลยพี่ถ้าพี่ไม่เชื่อใจหนูพี่ตรวจเลยก็เลยให้ภรรยาของผู้เสียหายเนี่ย
ค้นตัวครับเจอฮะที่กำอยู่นี้เนี่ยเท่าไหร่
บาทซุกซ่อนไว้ในกางเกงในของสาวเสิร์ฟครับ
นะครับก็เลยโทรตามอ้าวเจ้าของร้านคาราโอเกะ

เราเป็นผู้ชายห้ามค้น ใช่ป่ะ ห้ามห้ามจับ อ๋อห้ามจับ
เขาเลยผู้หญิงกว่าคน เออเราเราเราก็เราก็บอกเราไม่จับหรอก
ขอตรวจดูนี้ก่อนพอพออายุเห็นเราตรวจดูโทรศัพท์ดู ในกระเป๋า
ไม่มีอายุเขาถึงกับล้วงมา ให้อายุล้วง อ๋อ ไม่เจอ
แล้วไปเจอในกางเกง อ๋อเจอกางเกงใน อืม
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับ ไปที่บ้านจัดงานหน่อยนะฮะ
เจ้าของบ้านก็เล่าบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในตามในข่าวเลยคุณนักข่าว
นะครับตำรวจก็เอาตัวสาวเสิร์ฟเนี่ยไปที่สพบางบ่อแล้ว
พอคุยกันครับผู้เสียหายก็ไม่เอาเรื่องกับสาวเสิร์ฟนะ
เพราะต้องการจะทำกุศลเพราะเห็นว่าเป็นวันเกิดนะครับ
แต่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันทำประวัติแล้วตักเตือน
ว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกส่วนเงินเกือบเกือบหมื่นที่ถูกสาวเสิร์ฟนะครับ
เอาไว้ซุกไว้ตรงกางเกงในเนี่ยผู้เสียหายก็เอาไปทำบุญ
บริจาคให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในสาธารณกุศลต่อไปครับ อืม